พี่แจ๊ค ฮะ

เรียกน้องแจ๊คไม่ได้นะเขาบอกว่าต้องเรียกผมพี่แจ๊คเท่านั้นนะ
ให้ดูแต่ภาพไม่ได้อยากได้ยินเสียง
เพราะว่ามีคนกรี๊ดดังสนั่นหวั่นไหวสนามบินแทบแตก

เมื่อกี้เราเห็นแจ็คสันหวังตัวจริงออกมาจากนี่สนามบิน

ทำไมลงมาจากรถแล้วคนกรี๊ดเต็มเลย

เป็นแค่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย
มาในจังหวะที่นี่เขากำลังจะต้อนรับแจ็คสันหวังอะไรกัน
เออพอลงจากรถมาเท่านั้นแหละเห็นคนเยอะ
เขาก็เลยแบบว่ารับบทบาทไปด้วย
แล้วก็บรรดาคนที่มารอรับแจ็คสันหวังเนี่ยเขาก็สนุกไปกับต่างชาติคนนี้ด้วยไงคุณ
โอ้โหกลายเป็นเรียกว่าคลิปสีสันที่แชร์ลงกันในติ๊กต๊อกเยอะมากเลยนะฮะ
แต่ว่าคนที่นี่บรรดาแฟนคลับไปต้อนรับตัวจริงก็คือแจ็คสันหวังครับ
คือหลังจากที่เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะฮะโอ้โหแฟนคลับเนี่ยอยู่ตั้งแต่ข้างในจนกระทั่งถึงตรงนี้ที่แจ็คสันหวังเนี่ยจะขึ้นรถ
โบกไม้โบกมือโอ้โหแค่เขาเรียกว่าอะไรดี

เป็นเราเราก็กรี๊ดคุณเออถ้ารักขนาดนี้เราไปรอขนาดนี้ได้เห็นเขาเดินผ่านโบกไม้โบกมือสวัสดีทักทายแบบนี้เราก็กรี๊ดฮะ
ใช่นี่แหละเจ้าหน้าที่ก็ดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะคุณนะ

แล้วก็เมื่อคืนนี้นะฮะแจ็คสันหวังไปร่วมงานแถลงข่าว
ศึกแดงเดือดระหว่างทีมฟุตบอลระดับโลกลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้
แล้วก็แจ็คสันหวังมาเป็นศิลปินเปิดงานคุณ
นี่ก็ห้างแทบแตกนะพารากร
โอ้โห ครับ ทำอะไรทำหมดใช่ไหมเพราะอะไรคุณ ให้ทำอะไรทำหมด เออ
เต้นก็มีเต้นอะไร
คุณนุ้ยเนี่ยนะดีเจนุ้ยเนี่ยชวนเต้นนะฮะ

ดูค่ะ ดูตอนเต้นดูตอนอะไรนี่หน่อยนะ
สวัสดีครับพี่แจ็คนะครับ แจ็ค
อากาเซ่ เล่านะกำพวยมุย

แต่ตอนนี้มันมีการแชร์ภาพอีกภาพหนึ่งนะ

ไม่รู้ว่าก่อนหรือหลังเนี่ยหลังลงจากเวทีนะ

เดี๋ยวภาพนี้คงมีการแชร์ต่อไปหนักมากเนี่ยผมแอบดูในในในติ๊กต๊อกในอะไรต่างนานาในไอจีของดีเจนุ้ยนะคุณ
โอ้โหเป็นภาพที่ยืนคุยส่วนตัวแจ็คสันหวังเลยนะ
ดีเจนุ้ยก็ถามว่าทำไมต้องเรียกพี่แจ๊คด้วย เออทำไม
บอกผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมไม่ใช่น้องแจ๊คต้องเรียกผมพี่แจ๊
โอ้ต้องพี่เท่านั้นใช่ไหมกอดพี่แจ๊คได้ไหมเออ
แล้วเมื่อกี้เขาบอกโอ้โหหล่อเกินปุ๋ยมุ้ยนะ
อากาเซน่ารักเกินไปมุ้ยเรียกเสียงกรี๊ดมากเลยคุณ

คุณใช่สเปคเขาหรือเปล่าคุณต้องเข้มต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกายผิวสีแทน

รอยยิ้มเขานะบรรดาแฟนคลับก็ละลายแล้ว

คุณปุ้ยเขินเกินปุ๋ยมุ้ยฮะตอนนี้